เอาล่ะค่ะหลังจากไปเที่ยวน้ำตกแล้ว
เดี๋ยวพาไปกินไก่ทอดกันดีกว่า

ไปกันที่จังหวัดสุราธานีร้านไก่ทอด

คือเขาทอดแบบทอดลงไปทั้งตัวเลย
เห็นเป็นหัวไก่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะทาน
ต้องสั่งล่วงหน้าวันหนึ่งนะ
เพราะว่าขายดิบขายดีสุดเลย
นายภัยศาลโต๊ะกันตีหรือว่าบังรูนอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ

กำลังเร่งมือหมักไก่เลยนะคะ
โดยการนำไก่ไปคลุกเคล้ากับแป้งตามสูตร
ก่อนนำลงไปทอดในน้ำมันแบบทอดทั้งตัวอย่างที่บอกไป
จนได้ไก่ทอดที่หน้าตาน่ารับประทาน
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
ส่งให้ลูกค้าที่สั่งจองกันล่วงหน้าเนี่ยเป็นออเดอร์กันไปนะคะ
บังรูนเขาเล่าว่าเปิดขายไก่ทอดมานานยี่สิบปีแล้วค่ะ
เริ่มต้นจากร้านเล็กขายไก่ทอดธรรมดากระทะใบเดียวนี่แหละค่ะ
แล้วก็เริ่มขายดีเมื่อมีลูกค้ารู้จักมากขึ้น
เพราะว่าติดอกติดใจในรสชาติของไก่ทอด
หมักด้วยสูตรเฉพาะค้างไว้หนึ่งคืนนะคะ
ก่อนนำลงไปทอดทั้งตัวเลย
ส่วนวิธีการทอดไก่จอมยุทธ์เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีน
คือบางรูนเขาเห็นว่าคนส่วนใหญ่นิยมนำไก่นึ่ง
หรือไก่ต้มไปไหว้เจ้าคือไหว้กันทั้งตัวนี่แหละ
แล้วเขาเกรงว่ามันจะเสียง่ายอะสิ
จึงได้ลองนำไก่ทอดมาทอดแบบทั้งตัวแบบนี้ดู
เพราะว่าสามารถเก็บไว้ได้นานกว่าไก่นึ่งหรือว่าไก่ต้มนี่แหละ
แต่กว่าจะลงตัวมาเป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
ลองผิดลองถูกกันอยู่หลายครั้งเลยนะคะทำเอาเหงื่อตกเหมือนกัน
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่สั่งไปนำไปกินกันแบบทั้งตัว

เพราะว่าเวลากินกันหลายคนเนี่ยมันสนุกดีเหมือนแย่งกันกิน
ฉีกกันคนละน่องคนละอะไรแบบนี้เออก็น่าสนุกสนานกันไปนะคะ
ที่สำคัญเขาบอกว่าไก่จะต้องสดใหม่และทอดด้วยน้ำมันใหม่ทุกวันนี้
ซึ่งราคานะคะราคาขายก็คือราคาตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาท
วันหนึ่งเนี่ยขายได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยนะจ๊ะไม่ธรรมดาจริงๆนอกจากนี้ทาง
ร้านยังมีข้าวยำสูตรชาวใต้ด้วยข้าวหมกไก่แล้วก็ข้าวมันไก่ทอดบริการลูกค้าด้วยนะคะ ใครที่สนใจแวะไปอุดหนุนได้เลย
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนการุณราช สามสิบสาม อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
มันเด็ดก็ตรงที่ทอดทั้งตัวนี่แหละ ใช่ ดิฉันนึกสภาพตอนที่เราแย่งกันกินนะ ค่ะ
คุณชนะเอาหัวไปกิน ฉีกขาฉีกปีกเนี่ยนะ
คุณชนะจะทานหัวไหมกินตรงหัว เขาบอกว่าไก่ทอดเนี่ยที่เด็ดที่สุดก็คือตรงตูดไก่
ตรงคอด้วยบางคนก็ชอบทานคอไก่ เออ มีเบอร์โทรด้วยใครตาดีก็โทรไปสั่งกันนะคะ